ข่าวบันเทิงเช้านี้เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
กรณีของนางเอกสาวมินพีชยาเดี๋ยวจะให้น้องเชอรี่คนสวยมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้

อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเช้านี้เจอเชอรี่เช่นเคยนะคะเป็นประเด็นร้อนอย่างที่พี่มิ้วบอกแหละหน้าหนึ่งเลยนะฮะ
สาวมินพิชยาหลังจากที่หอบฮิ้วกระเป๋าเขาว่าอย่างนั้นหิ้วมาเยอะหรือเปล่า

เออแต่ในภาพเนี่ยถ่ายมาเยอะแต่ฮิ้วมาเนี่ยเขาว่าไม่ได้หิ้วมาเยอะ
แล้วก็หายหน้าหายตาไปไม่ยอมตอบคำถามสื่อ

เหรอล่าสุดเนี่ยค่ะเขาไปจัดงานวันเกิดเมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปกันอุ้ยไปไปร่วมยินดีวันเกิดแล้วไปอยากได้ข่าวก็ไม่รู้เหมือนกัน

มากและล่าสุดค่ะสาวมินพิชยาเขาก็แก้ตัวเอ๊ะหรือว่าอะไรนะให้สัมภาษณ์ว่าอย่างนี้ค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
เป็นไปไม่ได้ที่มินจะเอากลับมามินก็เลยยังไม่ได้เอาของกลับมาทั้งหมด ทีนี้
วันนั้นก็ตามที่เห็นในรูปเลยค่ะใช่ก็คือคงไม่ต้องมานั่งแจกแจงขนาดนั้นเพราะในรูปก็ชัดเจนทุกอย่างแล้ว

ของเราทั้งหมดค่ะเราก็มีการซื้อจริงทุกอย่างแล้วก็มีการ เอ่อไม่ได้เอากลับมาเลยไม่ได้มีการนำกลับมาจนตอนนี้ก็ยังไม่ได้นำกลับมาตั้งแต่เกิดเรื่องนะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องนะคะมินก็ไม่ได้แบบไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจใดๆแต่ว่าในเมื่อต้องออกมาชี้แจงก็ต้องทำหน้าที่ในฐานะคนของ

สื่อเรียกให้เราไปชี้แจงอะไรอย่างนี้
ก็มีติดต่อมาค่ะในเมื่อข่าวมันออกมาอย่างนี้แล้ว

ก็ชี้แจงแบบนี้เลยค่ะ

ถ้ารวมดูจากบรรดากระเป๋าแล้วนะพี่มิ้วรวม
แล้วมูลค่ากะเลยด้วยสายตาเขาบอกประมาณสิบล้านโอ้โห จริง จริงเหรอ
เท่าไหร่ไม่รู้จริง เคยไปดูเคยไปดูร้านมือสองร้านมือสอง เคยไปดูมือสองหนัง นี่มือสอง
จราเข้ลองถือดูอยากรู้ไงอยากรู้คนขายก็คุณมิ้วคะใบนี้ราคาดีมากเลยค่ะ

พี่มิ้วก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเดินออกจากร้านค่ะ

มือสองที่พี่ไปดูนะล้านสี่แสนห้าหมื่น

แล้วค่อยบินไปกลับเอามาทีละใบอย่างนี้เหรอ?

โลกออนไลน์ก็สนั่นอีกแล้วนะคะ

มียอดสมาชิกกว่า สามแสนสามหมื่น คนออกมาแซวข่าวนี้
เป็นการตัดต่อภาพค่ะพร้อมกับบรรยายว่า
กล่องส้มที่เห็นด้านในแท้จริงแล้วมันเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์
แต่ด้วยว่าน้องมินมีงานเร่งด่วนกระทันหัน
ก็เลยฝากถุงข้าวมันไก่กองไว้ตรงเมอร์ไลออนก่อนแล้วกัน
โดยระบุว่าเร็วนี้จะบินกลับไปเอามาให้ได้

ไม่ได้ตั้งใจและคนเราเลือกที่จะเกิดไม่ได้

นี่เขาก็จิกกัดประมาณนึง
มาต่อกันที่เพจนี้ไม่พูดถึงไม่ได้
เพจนี้เขาต้องร่วมทุกสถานการณ์
อีเจี๊ยบเรียบด่วนค่ะมีคนกดไลค์กว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนคน
แชร์ข่าวการให้สัมภาษณ์ของมินพีชยา
พร้อมกับแสดงความคิดเห็นแบบนี้

คืองี้ลูกขาเรื่องมันเกิดมาอาทิตย์กว่าแล้วลูก
หนูก็ไม่ออกมาพูดอะไรไงคะลูก

คงไม่ถ่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรอกมั้งลูก
นาทีสิบนาทีโทรมาโฟนอินรายการไหนดัง

คิดว่าเขาใหญ่น่าจะมีสัญญาณมือถือนะคะ
หรือจะให้พี่นักข่าวไปรออยู่เชิงเขา
แล้วหนูก็ลงจากเขามาตอบพี่เขาสักแป๊บ

เรื่องมันก็จะไม่บานปลายขนาดนี้หรอกค่ะ
เขาใหญ่นะคะไม่ใช่เทือกเขาฮิมาลัย
โอเคนะคะน้องเขามาบอกตามนี้
น้องเชอรี่นี่คือเพจเจี๊ยบเรียบ

น้องเชอรี่ไม่ได้พูดนะต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
เช่นเดียวกับกระทู้ชื่อดังในเว็บไซต์พันทิพย์ค่ะ

หลังจากมีชาวเน็ตตั้งกระทู้ในหัวข้อว่า
จากแถลงข่าวนักแสดงหญิงกับกระเป๋าแบรนด์เนมจุด

เจ้าของกระทู้เขาตั้งข้อสังเกตนะครับ
บอกว่านางเอกดังเนี่ยเก็บกระเป๋าเอาไว้ที่ไหน

แล้วจะต้องเสียค่าเครื่องบินไปกลับ
เพื่อรับกระเป๋าคืนอีกเป็นเงินเท่าไหร่
และก็อยากให้วันที่เธอเดินทางนะฮะ
ช่วยเลยผู้สื่อข่าวช่วยติดตามไปทำข่าวด้วย

เขาบอกว่าให้นักข่าวช่วยตามสาวมินไปดูด้วย

เพื่อแสดงให้เห็นว่านางเอกดังเนี่ยพูดความจริงค่ะ

ก็เกิดกระแสตั้งแฮสแท็กกันถึงปมดรา
กระเป๋าหรูของนางเอกดังด้วยการใช้ที่แฮชแท็กที่ว่า
ก็ถือว่าเป็นการหยิกแกมหยอก

ก็แสบคันอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะคะ

เขาชี้แจงกันไปแบบนี้แล้วก็อยู่ที่วิจารณญาณของคุณผู้ชมแหละ
ชั่งน้ำหนักเอาดูเองแล้วกัน นะคะ ค่ะ